คราวนี้คุณตุ๊กกี้โพสต์แต่ต้องบอกก่อน
ไม่ใช่โลกสองใบของคุณตุ๊กกี้นะ

ที่น้องเขยเนี่ยไปมีโลกสองใบ

วุ่นมากดูภาพนี้ก่อนเลยที่คุณตุ๊กกี้

อีกโพสต์หนึ่งคุณตุ๊กกี้เอาโพสต์
ภาพผู้หญิงใส่สายเดี่ยวดำ
มาโพสต์นะและเนี่ยลูกโลกปิดหน้าเห็นไหมโลกสองใบไงคุณ
เขาเขียนข้อความแซ่บเอาไว้บอกว่าไม่มีหรอกโลกสองใบ
มีแต่ผู้หญิงที่เป็นชู้กับผู้ชายที่ไม่รู้จักพอ
คุยแล้วก็แล้วเตือนแล้วก็แล้วสาบานแล้วก็แล้ว
แล้วคุณตุ๊กกี้ใช้คำนี้เลยกราบตีนแม่กูแล้วก็แล้ว

มันคงถึงเวลาแล้วล่ะปีกว่าแล้วไปคุยกันที่ศาลจบ
เจรจาสี่สายนี่คือคุยกันพร้อมกันหมดคุยประชุมไงใช่
ชุมสี่สายคุยกันหมดเลยนะฮะคุณตุ๊กกี้น้องสาว
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายใช่ไหม ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นคุณตุ๊กกี้โพสต์ต่อนี่เล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้หญิงที่ถูกอ้างว่าเป็นโรคใบที่สอง
คือบอกว่าเนี่ยกลายเป็นว่าไปตามรีพอร์ตเพจ
จนหายไปหนึ่งวันแล้วก็ไล่ไปอินบ็อกซ์
ด่าคนที่แชร์ข้อความของคุณตุ๊กกี้ ครับ
เออเนี่ยมันเกิดกลายเป็นเรื่องเท่านั้นยังไม่พอค่ะ
คุณตุ๊กกี้แชร์โพสต์จากเพจเมียยืนหนึ่ง
เพจนี้ของคุณธัญญาไง
เนี่ยก็เป็นข้อความว่าถ้ารู้ว่ามีเมียแล้วไม่ยุ่งหรอก
ก็รู้แล้วนี่ไงเมื่อไหร่มึงจะหยุด
แล้วก็เขียนแคปชั่นขอความช่วยเหลือ
ให้พี่ธัญญาช่วยจัดการอีกแรงหนึ่ง

นี่คือเป็นโพสต์ต่างนะที่คุณตุ๊กกี้โพสต์แล้วคนแชร์เยอะมาก
ทีมข่าวก็อยากรู้เรื่องนะ

เออก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามแล้วกัน
พี่ตุ๊กกี้ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา

เคลียร์กันแล้วหลายรอบมาโดนจับได้เนี่ย

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยยี่สิบหกธันวา

บอกแบบนี้บอกว่านี่มาเอาสามีเธอกลับไปหน่อย

เพราะว่าวันที่นางโทรมาหาน้องสาวหนู

แล้วบางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วคุณตุ๊กกี้จะมายุ่งอะไร

มันไม่ใช่เรื่องของคุณตุ๊กกี้นี่

สามีของคุณตุ๊กกี้ก็ไม่ได้ไปมีโลกใบที่สองที่ไหน

หนูเป็นเสาหลักของครอบครัว

แล้วน้องสาวหนูก็เป็นคนนิ่ง
เฉยเฉยเชื่อใจสามี
ไม่เที่ยวไม่ดื่มโลกสวย
น้องสาวหนูเนี่ยเป็นคนดี
เป็นเมียที่ดีเป็นแม่ที่ดีของลูก
หนูไม่อยากให้ใครมาทำลายหัวใจน้อง
ครับ แล้วน้องเขยก็ยังพูดด้วยนะบอกว่าขอมีโลกอีกหนึ่งใบ ขอดูแลน้องสาวเราต่อไป เออมีการบอกด้วยคุณบอกว่าจะจ่ายให้แสนนึงแต่ขอมีความรัก โอ้ เหรอ

ซึ่งคุณตุ๊กกี้ก็บอกว่าเรื่องคดีความตอนนี้
ก็เลยปรึกษาทนายเจมส์นิติธร
ซึ่งทนายเจมส์เนี่ยบอกว่าคุณตุ๊กกี้เนี่ยให้ให้ทนายเจมส์เนี่ยเป็นคนดูแลคดีจริง
แต่ว่าเรื่องรายละเอียดเนี่ยทางทีมข่าวของเราก็ไปสอบถาม
ให้ทนายเจมส์เล่าให้ฟังหน่อยทนายเจมส์บอกว่ามันไม่ได้
รายละเอียดต่างจะต้องให้ทางคุณตุ๊กกี้เป็นคนเปิดเผยเอง
แต่ผมมาบอกได้แค่ว่าคุณตุ๊กกี้มาปรึกษาเรื่องคดีกับผม
นี่ผู้หญิงหลายคนฟังเรื่องนี้โอ้โหรู้สึกแบบชอกช้ำเลยนะ
ถ้าผู้ชายจะคิดแบบนี้ไงคือขอมีคนอื่นด้วยได้ไหม
ขอมีสองมีสามด้วยได้ไหมผู้หญิงเขาก็คิดไง

ถ้าผู้หญิงบอกกับผู้ชายบอกแล้วฉันขอมีสองมีสามได้ไหมล่ะ
แต่ผู้หญิงเขาไม่ค่อยทำนะมันผิดศิลธรรมอะไร
ต้องคิดถึงศิลธรรมแล้วก็ความเป็นครอบครัวด้วยนะ
เออมีลูกแล้วก็ต้องดูแลลูกไง
ทีนี้พอเรื่องโลกสองใบเนี่ยถึงหูเมียหลวงยืนหนึ่งอย่างคุณธัญญา
เอายังไงดีวีดีโอคอลละกันสอบถามคุณธัญญาค่ะ
เพราะว่านอกจากคุณตุ๊กกี้จะแชร์ข้อความจากเพจเมียยืนหนึ่งของคุณธัญญาแล้วเนี่ย
ก็เตรียมหลักฐานจะไปปรึกษากับคุณธัญญาด้วย ครับ
ทีนี้คุณธัญญาก็พร้อมให้กำลังใจเลยแล้วคุณธัญญาก็เตือนแหละ
เรื่องเกี่ยวกับการโพสต์ข้อความในโลกโซเชียลบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นคดีความ
ถึงขั้นฟ้องร้องกันได้ เดี๋ยวลองฟังตอนที่เราวิดีโอคอลคุยกับคุณธัญญาหน่อยค่ะ
เราก็เห็นตามข่าวเนอะว่าน้องสาวเขามีปัญหาเรื่องนี้อยู่ เขาแชร์ในในเพจเมียอีกหนึ่งอะค่ะ ค่ะ
คือบางทีเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดว่ามันไปกล่าวถึงบุคคลที่สามอะ
ก็ต้องระวังนิดนึงอะเพราะว่าเรา เราก็ไม่รู้อะเนาะว่าว่าสิ่งที่เราอาจจะโพสต์ด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึก แต่ว่าบางทีมันไปกระทบอีกคนที่เขาจะสามารถฟ้องเราได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึง

ใครก็ไปปรึกษาคุณธัญญาคุณจำได้เรื่อง
โลกสองใบของนายตำรวจใช่ไหมนั่นก็ปรึกษาคุณธัญญาเหมือนกัน

กลายเป็นคนในเหมือนในกลุ่มของคุณธัญญาแล้วนะ

เวลาไปสัมภาษณ์ในสื่อต่างหรือว่าไปออกงานเนี่ย

สำหรับเมียยืนหนึ่งเนี่ยนะฮะ ทีนี้เรื่องของน้องสาวของคุณตุ๊กกี้เนี่ยจริงเราก็ไปดูโพสต์นะ
ปรากฏว่าเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเนี่ยน้องสาวของคุณตุ๊กกี้เนี่ยมีลูกสองคน
แล้วก็เคยโพสต์ลักษณะเหมือนกับเตือนอะเตือนผู้หญิงที่มาทีหลังอะ บอกว่าแบบอ่าฮะ
อยากได้หลักฐานอะไรเพิ่มเติมก็ทักมานะ
แล้วทางฝั่งคู่กรณีที่ถูกอ้างว่าเป็นน้องเขยของคนที่นอกใจกับผู้หญิงโลกใบที่สองเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าปีที่แล้วก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นจริง

แล้วเขาก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
ส่วนผู้หญิงที่โดนกล่าวหาว่าเป็นโรคใบที่สอง
เขาบอกว่าเขาขอไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้ว
แล้วล่าสุดค่ะทีมข่าวของเรา
ไปเจอคุณตุ๊กกี้ในงานเปิดตัวรายการของคุณหม่ำจกมก
แต่ว่าคุณตุ๊กกี้บอกว่าติดถ่ายรายการต่อ
ก็เลยขอไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติม

คนนั้นเขาบอกว่าเรื่องมันจบไปแล้วใช่ไหม
แต่จบยังไงล่ะ เออฝ่ายหญิงที่เขาถูกอ้างว่าเป็นโลกใบที่
เขาบอกเขาไม่อยากให้ข้อมูลอะไรแบบนี้แล้ว
มันก็สะท้อนปัญหาเรื่องของครอบครัวไทยนะครับ